ซอยกลับมาแล้วครับมาแล้วจ้า

สาวเสียงชินจินตลาผู้ลา
เสียงพินจินตลาพูดลา
ม่วนม่วนให้พ่อแม่พี่น้อง

กำลังเพลินคิดว่าเปิดฟลอร์คอนเสิร์ต

คิดมาตั้งแต่บ้านเนี่ยนะข่าวนี้

อลังการจินตลาภูลาภของเรา
ซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่า
ว่าว่าว่าสะพ้าย

ไปดูเรื่องราวซิว่ามันจะอนาถาขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ทีมงานดีใจดีใจแหง
ทั้งเบื้องหลังการถ่ายทำเอ็มวี
คลิปสัมภาษณ์มาให้บันเทิงไทยรัฐด้วย

เพลงนี้พี่จินนะขอจัดเต็ม
เปลี่ยนเสื้อผ้าสไตล์โมเดิร์นสามชุด
คุณผู้ชมดูรายละเอียดคอสตูมนะจ๊ะ
แหมอยู่กลางทุ่งกลางนา

ดิฉันชอบมากชุดเขาสวยมากเลย

กลัวควายมาแล้วมันจะวิ่งควิดเอา

ส่วนนักแสดงค่ะผู้ท้าตอนนี้
ปล่อยมาสิบเอ็ดวันเกือบล้านแล้วคุณผู้ชม
ยอดเยอะนะ วอนแม่ผัวทุกบ้านนะคะ

แต่พูดจริงนะถ้าเกิดว่า
พี่จินตราแบบไม่สบายหรือป่วยหรือเป็นอะไรเนี่ย

ทั้งเสียงเอ่ยจริตเอยลูกคอเอย